ท่านผู้ชมครับเราจะไปที่รัฐสภานะครับเพราะว่า
ล่าสุดเนี่ยที่ประชุมรัฐสภานะฮะสสสว.
ไม่ลงมตินะครับว่าจะรับหรือไม่รับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ที่มีผู้ยื่นเข้ามาให้พิจารณาหกฉบับนะครับ
แต่ให้ตั้งคณะกรรมธิการขึ้นมาศึกษาก่อน
สร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมที่มาติดตามเรื่องนี้
ตั้งแต่ตลอดทั้งวันนี้เลยนะครับจนถึงณขณะนี้นะครับ
ไปติดตามจากรายงานสดของคุณครินกมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากรัฐสภาครับเชิญครับ
หลังที่ประชุมรัฐสภามีมติเป็นเอกฉันนะครับ
สร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มมวลชนบางส่วนนะครับ
ซึ่งพยายามมุ่งหน้าไปที่บริเวณสี่แยกเกียรติกาย

มีตำรวจควบคุมฝุงชนเข้าไปควบคุมสถานการณ์

ที่ประชุมรัฐสภามีมติเป็นเอกฉันท์ครับ สี่ร้อยสามสิบสอง เห็นด้วยตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาก่อนลงมติรับหลักการแก้รัฐธรรมนูญ
บรรดาสสและสวต่างทยอยเดินทางออกจากอาคารรัฐสภา ในส่วนของสสพรรคฝ่ายค้านสามารถออกไปได้อย่างไม่มีปัญหาครับ
เนื่องจากกลุ่มผู้ชุมนุมขอตรวจบัตรเฉพาะสวเท่านั้น ซึ่งหลังจากที่บรรดาแกน
นำกำลังปราศัยอยู่บนรถขยายเสียงรับทราบได้ประกาศให้
มวลชนต่างทยอยลุกและเดินไปยังบริเวณสี่แยก
ทำให้บรรยากาศที่แยกบริเวณนั้นค่อนข้างที่จะตึงเครียดครับ
เช่นเดียวกับบริเวณถนนทหารมุ่งหน้ามาทางถนนเกียรติกาย
ซึ่งเป็นจุดที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมปลดแอบปักหลักชุมนุมอยู่
วินาทีสำคัญคือเมื่อรถยนต์ของบรรดาสสและสวออกจากพื้นที่
ซึ่งในช่วงแรกตำรวจชุดควบคุมฝุงชนไม่ได้เข้ามากันพื้นที่ครับ
ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมได้ปิดกั้นทางออกและขอให้รถที่ผ่านโชว์บัตรสมาชิกรัฐสภา
เพื่อจะดูว่ารถที่ผ่านเป็นรถสมาชิกวุฒิสภาหรือไม่
และหากเป็นสสก็จะให้ผ่านไปได้โดยเฉพาะสสที่อยู่ในพักฝ่ายค้าน
อาทิในวันอยู่บำรุงพรรคเพื่อไทยรวมถึงรถที่เปิดกระจกและชูสัญลักษณ์สามนิ้วที่เป็นอุดมการณ์เดียวกัน
ตรงบริเวณนี้ครับใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีก่อนที่ตำรวจควบคุมฝูงชนเข้ามาควบคุมสถานการณ์
เปิดให้รถยนต์ทุกคันออกจากพื้นที่ได้ ส่วนข้าราชการบางคนครับต้องเดินเท้าออกจากอาคารรัฐสภาครับ ส่วนบรรยากาศภายใน
ชาจันโอชาขึ้นรถยนต์ส่วนตัวเดินทางออกไปทันทีครับ
ส่วนจุดที่เป็นเวทีประสัยของกลุ่มแกนนำ
ยังคงมีมวลชนบางส่วนปักหลักอยู่บริเวณนี้
และตบมือเชียร์เรื่องที่กำลังปราศัยอยู่
ส่วนบริเวณประตูรัฐสภาที่ยังคงมีตำรวจควบคุมฝูงชน
ยืนตั้งแถวเป็นแนวกั้นอยู่หลังประตู
ก็ยังมีมวลชนไปยืนตะโกนด่าทอและกดดันให้เจ้าหน้าที่เปิดประตูครับ
ซึ่งย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ตรงบริเวณนี้
เกิดเหตุหญิงสูงวัยพยายามปีนประตูรัฐสภาที่มีความสูงห้าเมตร
เพื่อเข้าไปด้านในก่อนพลัดตกจากประตูได้รับบาดเจ็บ
โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยืนรักษาความปลอดภัยตรงประตู
ช่วยเหลือก่อนที่จะมีทีมปฐมพยาบาลเข้าไปดูแลครับ
แต่เหตุการณ์ตรงนี้กลับเกิดขึ้นอีกครั้ง
เนื่องจากมีมวลชนเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่พยายามที่จะไม่รีบนำตัว

พร้อมตะโกนด่าทอและกดดันเจ้าหน้าที่
เพราะในระหว่างนั้นมีรถของโรงพยาบาลมารอรับ

ทำให้มวลชนยิ่งกรูเข้ามาที่บริเวณประตูมากขึ้น
ต้องใช้เวลาประมาณสามสิบนาที
เพื่อชี้แจงให้กลุ่มมวลชนเข้าใจ

เนื่องจากอาจจะมีมวลชนบางส่วนดันประตูเข้ามา
และภายหลังสายข่าวรัฐสภา
รายงานว่ามีรถตู้ฉุกเฉินในรัฐสภา
ได้นำตัวหญิงคนดังกล่าวส่งโรงพยาบาล
โดยใช้ช่องทางที่ขนของเข้าและออกรัฐสภาครับ
และเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายที่เป็นกิจกรรมของกลุ่มชุมชนปลดแอบนะครับ
ก็คือการยื่นจดหมายลาออกให้กับสวทั้งสองร้อยห้าสิบสวครับ
พร้อมกับยืนตรงชูสัญลักษณ์สามนิ้ว
เพื่อเป็นการยืนยันและตอกย้ำในอุดมการครับ
สำหรับย้อนกลับไปบริเวณสี่แยกเกียรติกายครับ
เหตุการณ์ได้คลี่คลายลงหลังจากที่หัวหน้าพักเก้าไกรนะครับ
ออกมาชี้แจงว่าหนึ่งแสนรายชื่อที่จะยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูลครับ

และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากอาคารรัฐสภาเกียรติกายครับ

การลงมติของที่ประชุมรัฐสภาในวันนี้นะครับ
ก็คือเห็นด้วยนะฮะ
จากผู้ลงมติเจ็ดร้อยสิบห้านะครับ

งดออกเสียง ยี่สิบแปด ไม่ลงคะแนน หนึ่ง เสียง
ให้ตั้งคณะกรรมธิการขึ้นมาศึกษาก่อน
เรื่องของหกร่างในการยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ

วันนี้ก็ปิดประชุมแล้วก็ปิดสมัยประชุมไปด้วยนะฮะ